ขุนวงไปดูความรักของนักแสดงสาวคนนี้กันบ้างค่ะ
อย่างคุณสายปานอภิญญาแล้วก็แฟนหนุ่มคุณเบนะคะ
ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ความรักลงตัวมาก
ไม่แพ้กับธุรกิจที่เขาทำร่วมกันเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่หวานที่ตัวติดกันไปเกือบทุกที่เลยค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงฝีมือดี
สายป่านอภิญญาแล้วก็เบหวานใจสุดเซอร์นอกจากความรักของทั้งคู่นั้นจะไปได้สวยแล้วนะคะ
ธุรกิจร้านอาหารกาแฟค่ะขออภัยค่ะธุรกิจร้านกาแฟนั้นที่ทั้งคู่ร่วมหุ้นกัน
ก็ดีไม่แพ้กันล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็เผยว่าเตรียมวางแพลนต่อยอดธุรกิจให้กับครบวงจร
เพื่อคอกาแฟมากขึ้นแถมงานนี้นะคะสาวป่านก็ยังยกหน้าที่ตกแต่งร้านให้หวานใจ
ฝีมือเองเลยทีเดียวค่ะทุ่มสุดตัวแบบนี้ทั้งคู่ก็ไม่ปฏิเสธนะคะ
ว่าเหมือนเป็นการวางรากฐานเพื่ออนาคตถ้าทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดี
ทั้งเรื่องความรักแล้วก็ธุรกิจ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็คงจะเริ่มคิดวางแผนชีวิตคู่ร่วมกันค่ะ ธุรกิจที่ทำร่วมกันตอนนี้ก็

มันไม่สามารถขับรถเข้าเมืองมากินกาแฟร้านดีๆได้ทุกวัน
ดังนั้นปันก็เลยเอากาแฟดีไปไว้แถวบ้านมากกว่าค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ชอบด้วยกันมากกว่าค่ะ
อะไรที่มันดีเราก็อยากมีความทรงจำดีร่วม

เราทำอะไรเราก็อยากให้มีความมั่นคงเกิดขึ้นอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องแบบแต่งงแต่งงานหรือเรื่องชีวิตคู่อะไรอย่างนี้

ถ้าวันนี้ดีอนาคตมันก็จะดีแล้วมันก็จะดีต่อไปเรื่อย

ว่าความสัมพันธ์ของคุณสายป่านกับคุณเบนั้น
จะราบรื่นดีหรือเปล่านะคะ

เพราะว่าธุรกิจนั้นตอนนี้กำลังไปได้สวยเป็นที่สนใจทีเดียวนะคะ